คุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่านับถอยหลังดูเหลือเวลาอีกยี่สิบห้าวัน
ถึงวันเลือกตั้งที่เราทุกคนจะต้องออกไปใช้สิทธิ์กัน
ช่วงนี้ค่ะเชื่อแหละนักการเมืองเขาก็กำลังเร่งหาเสียงใช่ไหม
เราในฐานะประชาชนตอนนี้สิ่งที่เราทำได้คือ
เราไปตรวจสอบได้แล้วนะราย ชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ใช่
แล้วก็เสิร์ชว่าตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
เขาจะบอกหมดเลยค่ะทั้งเขตเลือกตั้งหน่วยเลือกตั้ง
สถานที่ที่เราจะต้องไปเลือกรวมถึงลำดับที่อยู่ในบัญชีรายชื่อ
แล้วอย่าลืมว่าเช็คด้วยว่าในทะเบียนบ้านของคุณเนี่ย
มีชื่อคนที่มีสิทธิเลือกตั้งเนี่ยตรงหรือเปล่า ใช่
อาจจะมีมีชื่อแปลกปลอมมาหรือเปล่าแบบนี้ไม่ได้นะ
ต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่เขาให้เอาออกไปนะฮะ

ถามว่ากรกตเขาพร้อมหรือยังเขาพร้อมมากแล้วค่ะ
เชิญชวนคนไทยออกมาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้ง
ไทยโหวตคนไทยพร้อมใช้สิทธิ์
ดังนั้นไปติดตามบรรยากาศล่าสุดจากคุณทัศนัยโค้ทอง

กตมีการประกาศคิกออฟเลือกตั้งหกหก
ไทยโหวตคนไทยพร้อมใช้สิทธิ์แล้วนะครับ
เป็นการประกาศความพร้อมของทุกภาคส่วนครับ
การจัดเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราชดรครับ
รวมทั้งเป็นการกระตุ้นเตือนแล้วก็เป็นการลนลง

ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
หรือกรกตนะครับที่ได้มีการจัดกิจกรรม

พฤษภาคมนี้ครับโดยงานในวันนี้
เลือกตั้งหกหกไทยโหวตคนไทย

อิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการ

ในพิธีครับพร้อมด้วยนายแสวงบุญมี
เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง

กระทรวงศึกษาธิการกระทรวงการอุดมศึกษา

และนวัตกรรมกระทรวงการพัฒนาสังคม

กระทรวงสาธารณสุขกรุงเทพมหานคร

ในการลนลงและแสดงพลังถึงความพร้อม
ความร่วมมือในการจัดการเลือกตั้ง

คณะกรรมการการเลือกตั้ง

เที่ยงธรรมและชอบด้วยกฎหมาย
และจะอำนวยความสะดวกในการออกไปใช้สิทธิ์
ให้แก่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่านอย่างเท่าเทียม
ซึ่งภายในงานนี้ก็มีการเปิดตัวเพลง
รณรงค์การเลือกตั้งที่มีชื่อว่าประชาธิปไตยอยู่ในมือของเรา
ขับร้องโดยคุณโตศักดิ์สิทธิ์และคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยครับ
ซึ่งก็จะมีทั้งเวอร์ชันภาษากลางภาษาเหนือภาษาใต้และภาษาอีสานด้วยครับ
นอกจากนี้ยังได้มีการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ที่จะมาร่วมลนลง
ให้คนไทยออกมาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งครั้งนี้
ก็คือครอบครัวของคุณพีชทองเจือครับ
ก็เป็นการแสดงถึงความพร้อมในสามด้านครับ
คือความพร้อมในการศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้ง
ความพร้อมที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการเลือกตั้ง
และความพร้อมที่จะออกไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งอย่างมีคุณภาพครับ
โมงเช้าถึงห้าโมงเย็นในการออกมาเลือกตั้งกันเยอะครับ
และที่สำคัญต้องพกบัตรประจำตัวประชาชนออกมาด้วย

เลือกพักที่ชอบกาบัตรสีเขียวครับ
ที่สำคัญคุณผู้ชมสามารถเข้าไปตรวจสอบข้อมูล
หน่วยเลือกตั้งของตัวเองรวมทั้งข้อมูลของนักการเมือง
ที่มัสคอตถืออยู่แบบนี้ในโทรศัพท์มือถือของคุณ
จะได้รู้ข้อมูลอย่างถูกต้องและออกมาใช้สิทธิ์
ร่วมกำหนดทิศทางของประเทศไปด้วยกันครับ